คุณผู้ชมครับจากเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
ทางด้านของนายทอนทันโยนอกอายุยี่สิบปี
เสียชีวิตที่คลินิกแห่งหนึ่งย่านเพชรเกษมนะครับ
เนื่องจากเขาเข้าไปฉีดฮอร์โมน
เรื่องนี้ทางพ่อและแม่ยังติดใจสงสัยเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตอยู่นะครับ
จนกระทั่งพ่อและแม่นะครับก็เดินทางไปพร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
เข้าร้องเรียนกองปราบปรามเพื่อขอความเป็นธรรม
ให้มีการตรวจสอบคลินิกดังกล่าวนะครับ
โดยนายสุรศักดิ์โยนอกพร้อมด้วยนางสาวแก้วกันนิกาเจาะจิต
พ่อและแม่ของนายทอนทันโยนอกอายุ ยี่สิบ ปีที่เสียชีวิต
จากการเข้าไปฉีดฮอร์โมนที่คลินิกแห่งหนึ่งย่านเพชรเกษม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
เมื่อวานนี้ได้เดินทางไปที่กองปราบปราม
พร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค

เพื่อยื่นร้องเรียนต่อพลตำรวจตรีจิรพบภูริเดช

เพื่อขอความเป็นธรรมให้ทำการตรวจสอบคลินิก
แล้วก็สืบสวนว่ามีผู้ใดประมาทบ้าง

หลังจากที่ลูกชายไปฉีดฮอร์โมนที่คลินิกดังกล่าวนะครับ
ขณะที่การแจ้งความก็มีการแจ้งความไว้ที่สนหนองคล้างพลู

พบว่าตำรวจดำเนินการไว้แค่การลงบันทึกประจำวันเท่านั้นเอง
ซึ่งพ่อของผู้เสียชีวิตพยายามเดินทางไปแจ้งความมาแล้วเจ็ดครั้ง
แต่ทางตำรวจกลับบ่ายเบียง

ระยะเวลาผ่านไปเกือบสี่เดือน
คดีก็เลยไม่มีความคืบหน้า
ฟังเสียงแม่ของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังครับ
ราชค่ะ บอกแค่ว่า อาจจะเป็นไปได้ที่เนื้องอกคือมันส่งผลจากตอนนั้นที่ทำให้ชัก

แต่สาเหตุการเสียชีวิตก็คือเลือดออกใต้เยื่อหุ้ม
คลินิกแห่งนี้เป็นคลินิกที่ได้มาตรฐานใช่ไหมคะหมายถึงว่าเป็นของส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล เป็น เป็นของรัฐหรือของเอกชน
ไม่มี

ไม่ค่ะไม่ได้

สอบปากคำทางคลินิกทางพยาบาลทางหมอชนสูตรก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยแจ้งทีเดียวเลย
แจ้งตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์
ก็จนถึงทุกวันนี้ค่ะ

เขาเพิ่งจะสอบปากคำวันที่ยี่สิบ มีนาที่ผ่านมานะคะ

หลังจากรู้ว่าติดต่อมาหาทนายก็พยายามสอบปากคำเลย

ด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็บอกว่าเอกสารผลชนะสูตรศพของผู้เสียชีวิต

ประกอบกับภาพวงจรปิดของคลินิกบันทึกภาพผู้เสียชีวิตที่มีอาการชักเกร็ง

ซึ่งกรณีนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ทางคลินิกควรจะต้องออกมาชี้แจง
แล้วก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไหมเพราะว่าอันนี้ที่ที่ผลชันสูตรศพเนี่ยคือเหมือนเด็กถูกตาตายแต่หล่นจากเตียงอะคือศีรษะถูกกระแทก
หรือว่าใช้ความระมัดระวังมากกว่านี้เด็กอาจจะไม่ต้องตายก็ได้
มันไม่ได้บอกว่าชักจากฮอร์โมนหรืออะไรนะแต่มันหล่นจากเตียงแล้วตายอะ คือเรื่องนี้มันต้องตอบคำถามให้ได้ คือก็มีการทวงถามนะครับเรื่องของการเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ความประมาทหรือเปล่าของเจ้าหน้าที่ของคลินิกนะครับเพราะว่าคุณแม่ของผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยนะ
บอกว่านายทอนทันป่วยเป็นเนื้องอกใต้ต่อมสมอง
ทำให้การเจริญเติบโตของร่างกายช้ากว่าปกติ
ซึ่งจำเป็นต้องฉีดฮอร์โมนทุกห้าสัปดาห์
และเมื่อวันที่แปดธันวาคมวันเกิดเหตุนะครับ
นายทอนทันก็ไปฉีดฮอร์โมนที่คลินิกดังกล่าว
หลังฉีดได้สามนาทีนายทอนทันก็เกิดอาการชักเกร็ง

แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ผลชนะสูตรบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิต
เลือดออกใต้เนื้อหุ้มสมองชั้นหนา

เป็นความประมาทของเจ้าหน้าที่คลินิกที่ปล่อยประ
จนทำให้นายทอนทันตกจากเตียงจนเสียชีวิตหรือไม่
ก็เป็นเรื่องราวที่มีการเดินทาง

ไปร้องสอนอสอนอก็ไม่รับแจ้งความสักที
คราวนี้ก็ถึงขั้นต้องมาร้องกองปราบ
ปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ